เมื่อวานผมถามว่าเออตกลงแล้วเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ย

แล้วมันจะต้องมีการพูดคุยกันใหม่แบบไหนอะไรยังไงจะทำยังไง
คุณหมอชนนั่นบอกว่ายืนยันว่ายังไงก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
แต่ถ้าถึงเวลาต้องแยกย้ายเนี่ย ต้อง ด้วยความยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย
และก้าวไกลควรเป็นผู้ตัดสินใจ ในฐานะที่แกนนำรัฐบาลแล้วก็มีเสียงมากกว่า
แกนนำในซีกสามหนึ่งสอง อันนี้คุณหมอชลน่านบอกว่าอย่างนี้นะ
แต่ทั้งสามท่านคิดว่าไอ้จุดสุขงอมตรงนั้นมันจะมาถึงไหม
แล้วถ้าจะมาถึงเนี่ยอะไรมันจะเป็นเครื่องชี้วัดว่าเฮ้ย มันเป็นจุดที่แบบ
มันอยู่กันไม่ได้แล้วมันมันต้องมันต้องแยกจากกันแล้วสำหรับ เพื่อไทยก้าวไกล
อะ คุณสิทธาก่อนเลย
ผมว่าโดยโดยโดยเจตนารมณ์โดยโดยการสู้กันของของของทางการเมืองณเวลานี้นะครับ
มันสู้กันระหว่างระหว่างคนที่มองระยะยาวในอนาคต

เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าสู่อำนาจรัฐในครั้งนี้เนี่ย
ซึ่งในส่วนของก้าวไกล ซึ่งเราก็ยอมรับแหละว่าเขาเป็นพรรคที่ที่อายุยังน้อย และสามารถไปได้อีกนานเนี่ย
ผมว่าไม่ว่าจะร่วมรัฐบาลหรือว่าจะไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะว่าถ้าถ้าร่วมรัฐบาลก็ได้ทำงานเลย
แต่ว่าถ้าในลักษณะปัจจุบันเนี่ย criteria ที่สวกำหนดไว้
ในครั้งหน้าเนี่ยทุกคนก็จะพูดเสียงเดียวกันหมดฮะจะ
สไลด์ของจริง แล้วไปอยู่ที่ก้าวไกล
ซึ่งเราต้องดูพัฒนาการของเขาก่อน พัฒนาการของเขาเนี่ยในครั้งที่แล้ว
เลือกตั้งเนี่ยเขาได้ แปดสิบ พอยุบพรรคเหลือ ห้าสิบ จาก ห้าสิบ ที่ยุบพรรคไปแล้วแล้วมีสสแค่ ห้าสิบ คนในครั้งนี้เนี่ยเขาเติบโตมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คิดคร่าวๆก็คือ สาม เท่านะ คือมากกว่าเดิมอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์เติบ ครับ
โตขึ้นมาสามเท่าในครั้งนี้เขามีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถ้าเกิดแลนสไลด์จริงๆอย่างที่เกิดขึ้นที่ที่คนบอกว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องการอีกประมาณสักหนึ่งร้อยคนเขาก็จะเกินครึ่งหนึ่ง ต้องต้องต้องการอีกประมาณหนึ่งร้อยคนก็จะเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรและไม่มีสวมาโหวตนายกด้วย ครับ อืม
อีก ร้อย คนมันคือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ของปัจจุบัน เขาเติบโต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ เขาจะหาเพิ่มอีก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้เรื่องยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เกิดขึ้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นเขาตัดสินใจว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาล
ผมถึงบอกว่าชัยชนะของพรรคการเมืองถ้ามองใกล้การเป็นรัฐบาลคือชัยชนะ ถ้ามองไกล ครับ
การที่สามารถที่จะมากำกับดูแลได้ทั้งหมด
แต่ชัยชนะของประชาชนที่รอประชาธิปไตย

และในสี่ปีข้างหน้าเนี่ยไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย
มีการยุ่งเหยิงกับสิ่งต่างที่เป็นประชาธิปไตย
แล้วเผด็จการจะเข้ามาทำอะไรกับประชาธิปไตยได้อีก

เนี่ยก็จะต้องอาจจะโดนกลไกแบบนู้นแบบนี้อะไรต่างๆที่มาสกัดอีกเยอะแยะเนี่ย
เรามองว่าถ้าสองพรรคจับมือกันเนี่ย
เผด็จการที่ฝังกลไกไว้ในรัฐธรรมนูญผ่านสว.

เขาก็ต้องหายไป ถ้าหายไปเนี่ยสามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ยมันพอเกินพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้
อย่างที่อาจารย์นันทนาบอก ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
เขาเลือกตั้งเนี่ยเขาเสร็จสิ้นตั้งแต่ สามสิบเก้า ล้านคนออกไปเลือก
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาแล้ว แต่ประเทศเราที่มีส
เผด็จการฝังสวเข้าไว้เนี่ยให้มาเลือกนายกเนี่ย
มันกลายเป็นว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมคือ
เมื่อวานนี้เนี่ยกลายเป็นวันเลือกตั้งนายกอย่างแท้จริง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้จับกันไว้ให้แน่นในความคิดของผมเนี่ยแค่นี้เอง ครับ
เราก็จะชนะจะชนะนิติสงครามที่เขาเขียนเกมให้เราให้เราเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
มาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองครับ